ผมนี่เห็นข่าวนี้ทีไรนะครับผมตื่นเต้นทุกที
เพราะอะไรครับเพราะว่าผู้โชคดีในแคมเปญนี้คุณผู้ชมครับ
ไม่ว่าจะได้รับรางวัลเป็นทองล้านนะครับหรือเป็นมอเตอร์ไซค์
ก็สามารถเอาไปพลิกชีวิตตัวเองได้แบบทันทีเลย
เพราะว่าสามารถนำไปปลดหนี้นะครับไปต่อยอดสร้างอาชีพนะครับ
เรียกได้ว่ารางวัลจากคาราบาลมีคุณค่าและมีความหมายที่ยิ่งใหญ่มาก
ใครอยากเป็นเศรษฐีอย่ามัวรอช้านะครับ
คาราบาลแดงจะจับแจกล้านสุดท้ายแล้วนะ
สิงหาคมนี้ครับห้าสิงหาคมนี้ลุ้นสดๆไปพร้อมๆกันนะครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีในรายการตลอดข่าวครับ ค่ะดิฉันย้ำขอรางวัลชัดๆกันอีก
ตกแต่งสวยงามสไตล์คาราบาลหนึ่งร้อยรางวัลค่ะ
รวมแล้วมูลค่ากว่า แปด ล้านบาท
เพียงคุณผู้ชมนะคะมาร่วมชิงรางวัลด้วยกติกาง่ายค่ะ

ฝาคาราบาลแดงให้เขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือ
ฝาคันโซคูณสองเขียนคำว่าตับ
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือ
แล้วก็พับใส่ใต้ฝาบีบให้แน่น
ส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่
ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการนะคะ
ก็ย้ำกันนะคะอย่าช้าเพราะว่าแจกกันทุกวัน
แล้วก็สามารถติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวัน
ในรายการตลอดข่าวเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ส่งกันมาได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ

ดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงในราคาสิบบาทเท่าเดิม
มีส่วนผสมจากตับกูโคโลโนแลคโทนนะครับแล้วก็สารสกัดขมิ้นชัน
อร่อยสดชื่นหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศ
ย้ำนะครับโค้งสุดท้ายกับการจับแจกทองล้านของคาราบาลนะครับ
รีบส่งฝากันเข้ามานะครับจับแจกนะครับ
จับจริงแจกจริงแจกกันสดย้ำนะ
ตลอดข่าวตลอดข่าวห้าสิงหาคมนะครับ
คาราบาลสิบบาทคุ้มนะครับถ้าคุณได้ทองล้านไป